ต่อกันที่เรื่องนี้กันดีกว่าใกล้จะกลางเดือนแบบนี้
หาความสุขเข้าตัวกันบ้างดีกว่านะคะ
หลายคนยังไม่เคยไปดูคอนเสิร์ตของคุณเจนิเฟอร์คิมนะคะ
ดิฉันเนี่ยแนะนำ recommend แนะนำเลยว่าต้องไปให้ได้กับคอนเสิร์ตล่าสุดคุณผู้ชม

เป็นคอนเสิร์ตที่สุดปังมากเลยนะคะ
เกินคิมคอนเสิร์ต

เกินเรื่องเกินราวเสียงดีเกินไปหรือเปล่า

อนะคะซึ่งก็คือคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ครั้งที่
ของดีว่านัมเบอร์วันโนหนึ่งเลยแม่
เราไม่พูดเกินจริงค่ะเจนนิเฟอร์คิม
เตรียมปล่อยของบนเวทีเกินคิมคอนเสิร์ต

เกิน

ก่อน

ไปกับความสนุกความแซ่บความนัวในทุกมิติเลยค่ะ
พร้อมกับแขกรับเชิญคนพิเศษที่ขนมาแบบแน่นจุกบนเวที
อยากรู้ไหมคะว่าใครมาบ้าง

ขาร็อกพี่ตูนบอดี้แลม

รวมถึงคุณแจ๊ดชวนชื่นโอ้โห

แต่ก่อนที่จะไปพบกันบนเวทีใหญ่นั้นจริง
เจ้าของคอนเสิร์ตเนี่ยอย่างแม่คิมนะ
ก็ขอแท็กทีมศิลปินรับเชิญมาร่วม

เขาขอซ้อมกันก่อน

พี่ตูนเนี่ยมาในลุคแบบสบาย

มาขนเพลงฮิตอย่างยาพิษ

เวลาในในคอนเสิร์ต
แล้วก็เวลามีคอนเสิร์ตเกิดขึ้น
แล้วก็เวลาที่เราได้เจอใครที่เราไม่เคยเจอ

หรือขึ้นคอนเสิร์ตตรงไหนก็แล้วแต่

เราไม่มีวันที่สามเก้าถึงตัวเขา
หรือได้มองหน้าเขาอยู่ใกล้
อยู่ในในห้องเล็กแบบนี้อะไรอย่างนี้
แต่ก็ดีใจครับที่พี่คิมรู้สึกว่า
ชื่นชมแล้วก็ให้เกียรติครับ

ก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วกันครับ

อยากให้ทุกอย่างมันเป็น

อาจจะเกินอะไรจากพี่ไป

นานที่ปีห่วงจะได้ฟังพี่ตูนพูดน่ะ

ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่
ชื่ออะไรนะขวัญ ชีวิตดูเปลี่ยนไป

อันนี้เกินแจ๊กกะลีน อันนี้เกินแจ๊กกะลีนไปแล้วคุณผู้ชม เสียใจ

คอนเสิร์ตรวมถึงแขกรับเชิญมาการันตีความสนุกสนานแบบนี้
คุณผู้ชมไม่ควรพลาดด้วยประกันทั้งปวงนะคะ